มาดูอีกเรื่องหนึ่งในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กัน

ตบหัวคุณลุงในร้านสะดวกซื้ออย่างคลิปนี้

โดยพอเห็นคลิปนี้แล้วคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้เป็นยังไง
ตำรวจสนเพชรเกษมเจ้าหน้าที่จาก
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษ

พร้อมกับคนที่ตบและคนที่ถูกตบ
คนที่ตบคือนายปรีชาปิตสิงอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
ส่วนคุณลุงที่ถูกตบคือคุณลุงสัญญาเชื้อสายดิต
ก็มาร่วมกันให้ข้อมูลแถลงข้อเท็จจริงกับสื่อมวลชนเมื่อวาน
แล้วก่อนที่จะแถลงเนี่ยนะคุณนายปรีชาเนี่ย
คนที่ตบเนี่ยนะกราบขอโทษคุณลุง
แล้วบอกว่าผมมีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่ตลาดบางแคร์รู้จักกับคุณลุงมาปีกว่าแล้ว

คนแถวนั้นเขาชินตาแล้ว
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากนี้
ผมจะไม่เล่นแรงแบบนี้อีก

เขาเอาคลิปไปลงเพื่ออะไรครับ แต่จะเล่นของที่ประจำขาผมนั้นก็จะรู้เจอกับลุงเขาประจำซึ่งคลิปมันหลุดไปไหมผมก็
ก่อนหน้านี้เคยเคยเคยตบหัวลุงมาก่อนครับหรือว่า

วันนั้นที่ตบอะครับรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่าน มาไหม มัน ไม่แรงนะครับพี่พี่ดูสิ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
คือคนในสังคมพอเห็นคลิปนี้นะแล้วก็รับรู้ว่าแม้ว่าจะสนิทกันแล้วเขาบอกเป็นเพื่อนกันก็ตามเนี่ย
แต่ว่ามันไม่เหมาะสมไงในการไปตบหัวคนแก่นะครับ

แล้วก็ที่ผ่านมาผมก็ซื้อน้ำซื้อข้าวให้ลุงก็มี
ทีนี้พอคุณลุงได้รับการกระทบกระเทือนแบบนี้
คนในเน็ตเองหรือว่าคนที่ดูข่าวนี้
เพราะว่าเป็นห่วงไงว่าสุขภาพคุณลุงเป็นยังไง
ปรากฏว่าจากการตรวจร่างกาย
ก็พบว่าปกติดีทุกอย่าง
แต่มีปัญหาเรื่องของการที่คุณลุงเนี่ยจะพูดคุยจะจับใจความเนี่ย

แล้วนักข่าวก็ถามคุณลุงเหมือนกันนะ
คุณลุงตอบสั้นกับสื่อมวลชน
บอกแค่ว่าลุงเล่นแบบนี้ประจำ

ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจตรีสุภาชัยอ่วมประเสริฐ
รองผู้กำกับสนเพชรเกษมนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ปรับนายปีชาคนที่ตบ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายไปห้าร้อยบาท

ตำรวจก็สอบถามญาติสอบถามเพื่อนลุง
ก็บอกว่าไม่ได้โกรธนายปรีชา
ไม่ได้ต้องการที่จะแจ้งความเอาผิดด้วย
ขอแค่เงินทำขวัญจากนายปรีชาห้าร้อยบาทเท่านั้น

ก็จะให้เจ้าหน้าที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมเนี่ย
มาช่วยเหลือในสิ่งที่คุณลุงจำเป็น
สิ่งที่คุณลุงต้องการต่อไปด้วยนะคะ